ความแปรปรวนของลักษณะอากาศที่หลายพื้นที่หลายจุดมีโอกาสเสี่ยงที่จะเจอ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
รวมไปถึงฝนที่จะตกอย่างหนักด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้
มีแนวโน้มว่าจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนพื้นที่ไหนเป็นจุดเสี่ยงบ้าง
เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
อย่างที่บอกไปแล้วว่าหลายจุดตอนนี้เริ่มเห็นเขาลังของการแปรปรวนลักษณะอากาศแล้ว
เมื่อวานนี้มีลมกระโชคแรงเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แต่ฝนนั้นก็ยังตกไม่มากนะครับส่วนใหญ่นั้นตกแบบมาไวไปไวในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับพบว่าโอกาสการเกิดฝนนั้นจะเพิ่มมากขึ้น
ต้องขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั้น
เกิดจากการที่มีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับมีการแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งแต่เดิมนั้นเมืองใดของเราถูกปกกลุ่มด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมความร้อน
ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ตลอดตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงหน้าขนาดนี้
หลายจุดหลายพื้นที่ในประเทศไทยนั้นอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แผลลงมาปะทะกันในครั้งนี้มูลอากาศเย็นเคลื่อนที่ในระดับที่ต่ำกว่า
ถ้าหากมีความรุนแรงมากพอก็สามารถที่จะทำให้เกิดลูกเห็บตกได้
นี่คือสิ่งที่ยังคงต้องจับตาต่อไปนะครับตลอดสุดสัปดาห์นี้
ภาพรวมต่อจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าตอนนี้ปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศเกิดฝน

ซึ่งเป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทย
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลางของประเทศยังคงพัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้ตอนนี้กลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้าเพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมสดนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทย
สังเกตว่าตอนนี้มีกลุ่มก้อนเมฆที่เคลื่อนตัวจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก
เลื่อนตัวพาดผ่านเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
คำนวณต่อจากนี้ไปจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
คือเมฆนะครับเราจะคำนวณไป สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้จะพบว่ากลุ่มก้อนเมฆนั้นปกคลุมค่อนข้างหนาตา
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือเมฆอาจจะน้อยหน่อย
นั่นก็หมายความว่าในช่วงกลางวันแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษในบริเวณดังกล่าว
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องระวังเรื่องของแสงแดดที่จะแรงเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะช่วงบ่ายสองบ่ายสามเมฆเหล่านี้นั้นมีโอกาสที่จะเกิดฝน

นี่คือกราฟิกการคำนวณโอกาสการเกิดฝนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันเสาร์นะครับ
สีเขียวสีน้ำเงินนี่คือลักษณะของกลุ่มฝนที่คาดการณ์ว่าจะมีการตกนะครับ
เที่ยงวันวันนี้ครับมีโอกาสตกในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับแถวๆบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีรวมไปถึงในบริเวณจังหวัดตราดนะครับ
หลังจากนั้นช่วงค่ำครับจะเน้นตกบริเวณทางตอนบนของภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดนครราชสีมาตอนล่าง รวมไปถึงปราจีนบุรีด้วยนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับยังคงมีโอกาสตกต่อไปบริเวณดังกล่าวไปจนถึงช่วงค่ำ
วันพรุ่งนี้น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครชลบุรีระยอง
มีโอกาสเกิดฝนตกนะครับแล้วก็จะตกแบบนี้ต่อไปจนถึงช่วงสาย
ช่วงสายนั้นอาจจะตกเยอะหน่อยในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ส่วนช่วงบ่ายๆครับกลุ่มฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับแล้วก็จะตกแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรื่องของการคาดการณ์ฝน ดังนั้นใครที่จะเดินทางใครที่จะทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเรื่องของฝนที่จะตกลงมาแบบนี้เพราะว่าอย่างที่บอกเลยครับว่าฝนที่ตกลงมานั้นมาพร้อมกับลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าถ้าหากรุนแรงพอก็อาจจะทำให้เกิดลูกเห็บตกได้
ส่วนสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่ากลุ่มฝนนั้น โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันจะตกแบบมาไวไปไวเท่านั้นอาจจะเยอะหน่อยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างดังนั้นท้องทะเลตอนนี้เนี่ยนะครับคลื่นลมสูงประมาณหนึ่งเมตรแต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในบริเวณตามท้องทะเลต่างๆคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตรยังไงใครที่จะเดินเรือ ถึงแม้ว่าคลื่นลมจะสงบแต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะต้อง
ความระมัดระวังเป็นพิเศษ นี่คือการคำนวณความรุนแรงของกระแสลมนะครับสีเหลืองๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ นี่คือเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่ากระแสลมนั้นจะมีความรุนแรงมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนี่คือช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับปกคลุมเป็นวงกว้าง

จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ จะสังเกตว่าเริ่มมีพื้นที่สีเขียวปรากฏในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มี
ส่วนบริเวณตอนกลางของประเทศยังคงเป็นสีส้มสีเหลือง

อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงหัวค่ำนะครับ

พรุ่งนี้อุณหภูมิในช่วงบ่ายก็จะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะความร้อน
ที่เราเจอกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์สูงสุดในวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก จนถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งหมดที่ต้องจับตากันต่อไป
โดยเฉพาะวันสองวันนี้ใครจะท่องเที่ยวเดินทาง
รวมไปถึงใครที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงช่วงนี้อาจจะต้องเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
และที่สำคัญติดตามเรื่องของประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วย
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปผ่านทางแอปพลิเคชันมายไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ